มาติดตามกันที่อีกหนึ่งข่าวข่าวนี้ต้องบอกว่าโอ้โหแซ่บส่งท้ายปีเลยทีเดียว

เขามีการถ่ายภาพปฏิทินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
เป็นภาพที่เรียกได้ว่าเซ็กซี่ที่สุดของทั้งคู่เลยก็ว่าได้ค่ะ
ได้รับเสียงชื่นชมส่งท้ายปีไปเต็มๆสำหรับพระนางคู่ขวัญสุดฮอตณเดชน์คูกิมิยะและยายาอุรัสยา
กับการโพสต์ท่าถ่ายแบบแนวเซ็กซี่ริมหาดทรายชายทะเล
เพื่อให้แฟนได้เก็บเป็นที่ระลึก
โดยทั้งคู่เผยว่าคอนเซ็ปต์ของงานในวันนั้นต้องการให้ออกมาในแนวมีสีสันสนุกสนาน
ซึ่งพอได้เห็นผลงานจริงก็รู้สึกพอใจ
และเอ่ยปากชมว่าเป็นงานถ่ายแบบคู่กันที่เซ็กซี่ที่สุดเท่าที่เคยทำมา
ส่วนบรรยากาศตอนถ่ายทำก็เป็นไปอย่างราบรื่นไม่มีเขินอาย
แต่หากว่าหลังจากนี้มีงานเซ็กซี่อื่นติดต่อเข้ามา
ทั้งคู่ขอตัดสินใจตามความเหมาะสม
เนื่องจากผลงานชิ้นนี้เป็นการทุ่มเทเพื่อต้นสังกัดค่ะ
มีที่นี่ที่เดียวค่ะที่เราจะถ่ายกันแบบนี้

เขาก็บอกว่าเออจะมีแบบอย่างนี้นะถ่ายประมาณนี้นะโอเคเราก็

แล้วก็ เป็นแบบทะเล
ก็คือจะถ่ายแบบไม่ใช่ปฏิทินที่อยู่ในสตูดิโอ
เป็นเชิญชวนเรื่องของการท่องเที่ยวประเทศไทยด้วย
อย่างเงี้ยครับ ผม ใช่ค่ะหนูว่าเซ็กซี่ที่สุดเท่าที่เคยถ่ายมา
โอเคไหมครับผมว่าตามโอกาสที่ที่ ที่เหมาะเหมาะดีกว่า อืม

ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะอยากแบบไปถ่ายกับยายา
แต่ก็น่ารักจริงนะคะรอติดตามผลงานของคู่นี้แล้วกันค่ะ